พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ประชุมหารือร่วมกับแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานคร
เพื่อเตรียมการรองรับน้ำช่วงน้ำหลักและฤดูฝน
โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำกรมชลประทาน
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตกทมที่มีพื้นที่ติดกับจังหวัดปทุมธานี
ด้านนายวิรวัตรผสมทรัพย์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษารังสิตใต้เผยในส่วนของกรมชลประทาน
โดยโครงการชลประทานรังสิตใต้ปีที่ผ่านมาพบปัญหาเรื่องอาคารประตูระบายน้ำ
ซึ่งแก้ไขแล้วขณะนี้อาคารและเครื่องสูบน้ำต่างๆอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทั้งหมด
ส่วนการบูรณาการจากการประชุมร่วมกันการระบายน้ำจากกทมจะรับน้ำ
ไม้ต่อมาจากคลองเปรมใต้สูบเข้าคลองรังสิตและตัดน้ำเพื่อออกเจ้าพระยาส่วนหนึ่ง
อีกส่วนได้เชื่อมกับนครนายกและคลองรังสิตเชื่อมต่อยังคลองหกวาเป็นสามทาง
ปีนี้จะมีความพร้อมรับมือน้ำท่วมได้เป็นอย่างดี